เพราะว่าวันนี้จริงมันมีประเด็นใหญ่เยอะ

เด็กชายวัยเจ็ดขวบที่หายออกจากบ้านไป
และท้ายที่สุดก็ไปพบศพในดงกล้วย
ยังไม่รู้ว่าใครฆ่าน้องบอบบี้
แต่ก็ต้องยอมรับว่าคนที่ถูกตกเป็นผู้ต้องสงสัย
คืออาหลีอาของน้องบอบบี้
อายืนยันนะว่าอาไม่ได้ฆ่าอาไม่ได้ทำน้อง
เรื่องราวนี้ค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ตอนเย็น
ทางชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดเชียงราย
แล้วก็ตำรวจภูทรจังหวัดเชียงรุ้งก็ลงพื้นที่
จุดที่พบศพของน้องบอบบี้
แล้วเขาก็มีการแบ่งชุดเก็บรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม

บริเวณที่นาแล้วก็ป่าสวนยางนะคะ
ทีมข่าวเนี่ยได้พูดคุยกับพี่สาวของน้องบอบบี้วัยเก้าขวบ
เราขอเรียกน้องกวางนะซึ่งน้องกวางเนี่ยอยู่ด้วยกันในวันเกิดเหตุ ทราบว่าวันนั้นเนี่ย อาหลีทำหน้าที่ดูแลน้องกวางแล้วก็มีน้องอีกสองคนนะคะ
คือน้องบอบบี้เจ็ดขวบแล้วก็น้องชายคนเล็กวัยสี่ขวบ
ทีนี้ตอนสี่โมงเย็นเนี่ยอาบอกว่า
ให้น้องกวางช่วยดูแลน้องให้ดี
อย่าออกไปเล่นที่ไหนนะช่วยกันทำงานบ้าน
แล้วหลังจากนั้นอาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านไป
ตัวน้องกวางวัยเก้าขวบเนี่ยก็กวาดขยะอยู่ในบ้าน
น้องบอบบี้กับน้องชายคนเล็กสี่ขวบเนี่ยนะ
ก็เล่นกันอยู่หน้าบ้าน แล้วก็มีเพื่อนข้างบ้านเนี่ย ครับ
เล่นด้วยอีกสองคนทีนี้ หลังจากที่น้องกวางกวาดบ้านเสร็จ
กวางบอกว่าได้ยินเสียงน้องวัยสี่ขวบร้องไห้
ก็เลยเดินไปดูหน้าบ้านตอนนั้นเนี่ยบ๊อบบี้อะหายไป หายไป
ใช่ค่ะโดยน้องกวางยืนยันนะบอกว่าก่อนที่บ๊อบบี้จะหายตัวไป
ไม่ได้ยินเสียงคนเดินไม่ได้ยินเสียงรถเลย
เพราะเราก็อยากรู้ไงว่ามีใครเดินมาหาหรือว่ามีรถขับมา

ข้อมูลเด็กสี่ขวบที่เล่นกับน้องบอบบี้แล้วอยู่เด็กสี่ขวบก็ร้องไห้เนี่ย
เป็นข้อมูลที่ตำรวจต้องสืบต่อนะ ว่าทำไมถึงร้องไห้ ใช่
แล้วน้องบอบบี้โดนอะไรนะครับ
ทีนี้อาของน้องบอบบี้บ้างก็คืออาหลีวัยสิบหกปี
ชาวบ้านหลายคนเนี่ยเขาก็ตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะอามีพิรุษ
เนื่องจากว่าน้องบอบบี้หายไปตอนเย็นใช่ไหม
แต่ทำไมเพิ่งจะมาบอกผู้ใหญ่บ้านตอนสี่ทุ่ม
ทีนี้นักข่าวของเราก็ไปคุยกับอาหลีค่ะ
อาหลีบอกแบบนี้ไม่มีทางที่จะฆ่าหรือว่าทำร้ายบ๊อบบี้ที่เป็นหลาน
เนื่องจากว่าเลี้ยงดูบ๊อบบี้มาตั้งแต่เด็กค่ะ

ครับยืนยันครับเพราะว่าน้องเขาคือผมอยู่กับเขาคือตั้ง
ผมกล้าพูดได้เลย
เอาไว้เปรียบเทียบกับร่องรอยวัตถุพยานที่พบในที่เกิดเหตุด้วย
เพราะว่าในที่เกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมก็เจอจอบด้ามหนึ่ง
รองเท้านักเรียนสีน้ำตาลคู่นึงเจอท่อนไม้สองท่อน
แล้วก็ถ่ายภาพได้ถ่ายภาพรอยรองเท้านักเรียนหนึ่งรอย
รวมถึงเศษรถเด็กเล่นหนึ่งชิ้น
แล้วก็ต้นกล้วยที่มีรอยตัดขาดหนึ่งต้น
รวมถึงโทรศัพท์มือถือของบุคคลที่เกี่ยวข้อง
อันนี้เป็นหลักฐานต่างนะคะที่มีการเก็บเอามาตรวจสอบ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยก็ไปที่กระท่อมกลางทุ่งนาอยู่ท้ายหมู่บ้าน

จุดนี้มันเป็นจุดที่ใกล้กับจุดที่พบศพน้องบอบบี้นะ
ซึ่งทีมข่าวเนี่ยปรากฏว่าพอเข้าไปดูเนี่ยนะคะ
ในกระท่อมเนี่ยก็มีข้าวของมากมายเลย
ครกทั้งสากทั้งมีดทั้งเก้าอี้กระติกน้ำท่อแป๊บ
แต่ว่าจุดที่น่าสังเกตของกระท่อมนาตรงนี้เนี่ย
มันมีเตาค่ะเป็นเตาขนาดเล็กแล้วมีเศษฟืนตกอยู่
ข้างเนี่ยมีกองฟืนขนาดใหญ่อยู่กองหนึ่ง
ฟืนหลายท่อนเนี่ยมันไปคล้ายกับไอ้ท่อนไม้ที่ตกอยู่ใกล้ศพน้องบอบบี้
เจ้าหน้าที่เขาก็เก็บหลักฐานตรงนี้เอาไว้เตรียมจะประกอบสำนวนคดีนะคะ
ส่วนอีกประเด็นนึงที่ตำรวจตั้งปมว่าน้องเนี่ยมาตกปลาหรือว่ามาเล่นตรงจุดนี้ไหม
หลังจากนั้นอาจจะมีผู้ใหญ่มีคนไม่พอใจแล้วก็พังมือทำร้ายน้องจนน้องเสียชีวิต
เพราะว่าสภาพศพน้องเนี่ยมีรอยช้ำฝั่งซ้ายเหมือนกับน้องเนี่ยจะเอาแขนรับไม้ที่มาตีน้องหรือเปล่า
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคนที่ทำอาจจะเอาศพน้องไปฝังอำพรางที่ป่ากล้วยแล้วมีคนผ่านมาเห็นก่อนก็เลยทิ้งศพเอาไว้พร้อมกับจอบไหม
อันนี้เดี๋ยวต้องตรวจสอบจากพยานหลักฐานอีกทีหนึ่ง
ส่วนทางด้านพลตำรวจตรีสันโพรักษารองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าก็ตั้งข้อสังเกตนะคะว่ามีความเป็นไปได้ที่เด็กจะเดินมาเองระยะทางตรงนี้มันประมาณโลครึ่งถึงสองโลเลยนะคะ
แต่อันนี้รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าบอกว่าต้องไปหาสาเหตุว่าเพราะอะไรถึงเดินมาตรงจุดนี้
เดี๋ยวมีความคืบหน้าทางคดียังไงเรารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะคะคดีของน้องบ๊อบบี้ค่ะ